กำลังพูดถึงพี่พันธุ์

หลังจากที่อาจจะมีข่าวคราวเรื่องแบบว่าอย่าร้างกันไปเนาะ เขาก็โสดแล้วเหมือนกัน

แต่บอกว่าไม่ขอเลือกนะคะขอทำงานก่อนค่ะ
แล้วก็ขอโสดข้ามปีไปเลยค่ะ

ว่าตั้งแต่ได้เป็นศิลปินเต็มตัวเนี่ย
เพราะว่าจะต้องอยู่บนเวทีแล้วก็แบบว่าหนึ่ง สอง สามจุดพลุแบบนั้นไปค่ะ
แล้วก็ปีนี้เช่นเดียวกันค่ะพันธุ์ก็คือบอกว่า

โดยมีงานที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ถามว่าที่ผ่านมามีคนจีบไหมก็มีบ้างค่ะ
แต่ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ขอโสดข้ามปียาวไปก่อนค่ะ

พันธ์ก็วางแผนเดินสายทำบุญมูเตลูอีกแล้ว
คนบันเทิงชอบมูเตลูนะเขาหาเลขเด็ดเสี่ยงโชคต่อไป
เพราะว่าพันธุ์ก็คือคนหนึ่งที่ยืนหนึ่งมาก
ถูกลอตเตอรี่หลายงวดแล้ว
ปีใหม่ทุกปีจะไม่เคยได้ไปแบบได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย

ก็ยังคงสายมูอยู่นะก็ยังชอบ

นี่ไง
หลังไมค์ที่พูดหลังไมค์ไม่เรื่องผู้ชายนะ

เพราะว่าพันธุ์เขาเห็งจริงเขาถูกลอตเตอรี่ทั้งบ้านเลยอะ
กันข้ามปีไปด้วยกันแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ